ไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มมิคทองระยะนะคะ
คุณผู้ชมค่ะโอ้โหตอนนี้ก็มีงานละครออนแอร์อยู่เพียบเลย
รวมไปถึงงานอีเวนต์ก็ไม่พร่องค่ะล่าสุดเจอตัวในงานอีเวนต์นะ
หลายคนก็อยากจะให้มิ๊กเนี่ยมีละครคู่กับคู่จิ้น
แต่เจ้าตัวบอกว่าก็คงจะต้องลุ้นกันต่อไปอะนะคะแต่ที่ไม่ต้องรอเลย
ก็คือละครคู่กับพี่อ้ำพัชราภาที่มิกเนี่ยเขาชมไม่ขาดปากเลยนะว่า
พี่อ้ำสวยมากน่ารักมากและกินเก่งมาก
เออมันยังไงไปฟังกันหน่อยค่ะ
ดีใจครับแล้วก็ หลายคนได้เห็นภาพหลังๆแบบสวยหล่อกันอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้สนุกมากครับผมเพราะว่าพอทำงานมาสักพักนึงเนี่ย
เป๊ะมากสวยทั้งบทการแสดงทุกอย่างแบบโอ๊ยเป๊ะหมดเลย
พี่อ้ำสวยมากเวลาอยู่ในกองก็นั่งมองหน้า

พี่อ้ำชอบเอาของมาให้ทาน
พี่อ้ำเอามาเยอะมากแล้วแบบตอนนี้ วันไหนเราแบบเราได้ผ่านหรือว่ามีอะไรอร่อยเราก็จะเอาไปกอง
พี่อ้ำเป็นคนชอบทานขนมมากนะฮะขนมหวานนะครับเราก็เพิ่ง
แต่ว่าหุ่นดีมากใช่ผมก็งงผมก็พี่อ้ำครับพี่อ้ำเอาไปเก็บไว้ตรงไหน
ต้องทำบุญขนาดไหนจะได้แบบพี่อ้ำคือกินเท่าไหร่ก็กินไม่อ้วนอะคุณ
นี่ขนาดชมพี่อ้ำนะอยากรู้ว่าเวลาถ้าชมน้องโบเมลดาเนี่ยจะหวานหวานขนาดไหนนะคะ